ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะตอนนี้แม่ค้าขายน้ำอ้อยที่จังหวัดกระบี่

เพิ่งเปิดขายน้ำอ้อยได้สามวันนะคะ
มิจฉาชีพเอาแบงค์พันธุ์ปลอมมาซื้อ
น้ำอ้อยเนี่ยยี่สิบบาททอนเงินจริงไปเก้าร้อยแปดสิบ
เสียเงินไปเก้าร้อยแปดสิบแล้วก็เสียน้ำอ้อยด้วย
สำคัญเสียใจนี่แหละเสียความรู้สึกด้วยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือเกิดขึ้นที่ตำบลกระบี่น้อย
อำเภอเมืองกระบีค่ะสองสามีภรรยาเนี่ย
ซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายน้ำอ้อยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะฮะบอกว่าช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมา
จอดรถกระบะขายน้ำอ้อยอยู่ริมถนนฝั่งตรงข้ามวิทยาลัยพระศึกษา
จู่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ลักษณะผิวคล้ำรูปร่างทวมสูง๑หกสิบเซนติเมตร
ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะคือเขาบอกว่าจำหมายเลขทะเบียนได้เพียงสองแปดหกแปดกระบี่
จอดซื้อน้ำอ้อยในราคาแก้วละยี่สิบบาทเนี่ย
เห็นแบงค์พันธุ์ปลอมเมื่อสักครู่ไหมจ่ายด้วยแบงค์พันธุ์ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยคือเขาเองบอกว่าก็เอกใจเพราะว่ามันเล็กผิดปกติ
ก็เลยถามคนซื้อไปบอกว่าเอ๊ะเป็นแบงค์ปลอมหรือเปล่า
แต่หญิงสาวคนดังกล่าวก็ยืนยันนะคะยืนยันเสียงหนักแน่นบอกว่ามันเป็นแบงค์ใหม่
ทีนี้พอหมดลูกค้าก็เลยมานั่งนับเงินก็พบว่าแบงค์พันธุ์ที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ให้มาเนี่ยมันเป็นแบงค์ปลอมดูจากอะไรดูจากสภาพธนบัตร
มีหมึกบนแบงค์เริ่มละลายเพราะว่ามันถูกน้ำ
ก็เลยรู้ตัวว่าอ๋อโอเคโดนหลอกแล้วฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยนะคะ
มาขอซื้อน้ำอ้อย มาซื้อเท่าไหร่พี่ ยี่สิบบาท แล้วทีนี้พี่เล่าหน่อยว่า ใช่ ยี่สิบบาท ค่ะ แล้วพี่เขายื่นแบงค์พันมาให้ พี่ก็บอกว่า เนี่ยแบงค์ปลอมไหมอันเล็กนี่มันมันไม่ใช่แบงค์อย่างนี้เขาก็บอกว่าเออเขาเพิ่งเบิกมาจากธนาคารไง อ่า เขาบอกว่าไม่ปลอมหรอกเบิกมาจากธนาคาร แต่พี่ตอนตอนนั้นนั้นพี่ไม่ได้พลิกดูทางนี้พอ
พอคุยกับหลานอยู่แล้วพี่ปิ๊กดู ใช่ ยุ่งรีบ
ในระยะหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณผู้ชมในพื้นที่อำเภอเมืองกระบี่
เกิดเหตุการณ์มิจฉาชีพใช้แบงค์ปลอมค่ะมาหลอกซื้อของเพื่อหวังเงินทอน
แบบนี้เกิดขึ้นแล้วหลายรายนะคะโดยลักษณะของแบงค์ปลอมที่ถูกนำมาใช้
ก็จะเป็นแบงค์ที่ถ่ายเอกสารมาหรือใช้เครื่องปริ้นสีประสิทธิภาพสูง
การทำแบงค์ปลอมดังกล่าวตำรวจก็เลยฝากเตือนไปถึงประชาชนนะคะ
ใครที่ตกเป็นเหยื่อบอกว่าให้มาแจ้งความไว้ที่สพเมืองกระบี่
เพื่อที่จะเดี๋ยวตำรวจจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ แบบนี้พ่อค้าแม่ค้าต้องตรวจดีๆนะเวลารับเงิน